ข่าวไทยรัฐทีวีเพิ่มดีกรีความเข้มข้นกับห้าคนข่าว
รับอรุณด้วยข่าวสารยามเช้าไปกับเขมสอนหนูขาว
วิเคราะห์ทุกประเด็นเด่นเที่ยงวันโดยสุภาพคลี่ขจาย
ร่วมเป็นสื่อกลางประสานทุกปัญหากับสืบสกุลพันธ์ดี
ข่าวครบเครื่องทุกค่ำนำทัพโดยพีรวัตรอัธนาค
เข้มข้น เจาะลึก ทุกคืนกับชัยรัตน์ถมยา
เริ่มหนึ่งกุมภาพันธ์นี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ